แหมคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
มันมาถึงรักเมียให้ผูกแล้วรักเมียแล้วต้องไปตีใครไหม

เออนะคะเขาบอกว่าผัวเดือดแทนเมียค่ะ
เหมือนกับเมียไปถูกตำหนินะคะว่า
มาสายเลิกงานกลับก่อนเป็นประจำ

อะไรมึงจะทำอะไร เอาเลยเอาเลย แล้วทำไมปอพูดอย่างนี้อะ ทำไมปอพูดอย่างนี้อะ

ไปแจ้งความเลย เจ็ดเจ็ดเจ็ดทำไม อ่าได้ต้องแจ้งความ

ดีเลยยังไงอะ
โอ้โหนี่คือคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้
ผู้ชายที่รูปร่างทวมใส่เสื้อสีน้ำเงิน
แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงที่ระบุว่าเป็นผู้เสียหาย

ประหลัดอบตผู้ชายคนนี้ถูกผู้ชายคนนี้ตบหน้าเขาให้

เข้าไปตบหน้าเพราะจะมาเคลียร์แทนเมีย
โดยผู้หญิงชื่อนางซาอายุห้าสิบปีค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
พอหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายถูกตบหน้าเสร็จ
เธอก็ไปแจ้งความที่สพพระนครศรีธุยา
เธอบอกนะคะตอนนั้นเนี่ยเธอกับลูกสาวเดินขึ้นไปที่ทำงาน

สี่สิบห้า ปีดักอยู่ตรงหน้าบันไดทางขึ้นอาคาร

แล้วก็ใช้มือตบเข้าที่หน้าเธออย่างแรงเลย

พนักงานเข้ามาห้ามด้วยค่ะ

จากเรื่องส่วนตัวที่ไปตำหนิตักเตือนตักเตือนภรรยาของนายเอ
ซึ่งเป็นพนักงานจ้างเหมาในอบตนั่นแหละค่ะ

ภรรยานายเอที่ถูกตักเตือนเป็นลูกจ้างฮะ
และอีกอย่างคือก็เป็นลูกน้องของนางซายุห้าสิบปี

นางซาถามว่าเอาแล้วทำไมจะตักเตือนไม่ได้
ไปกินข้าวก็ออก ไปกิน ก่อนยังไงอะ
ตอนเย็นก็ออกไปรับลูกก่อน
แล้วทีนี้พอออกไปทำธุระไม่กลับเข้ามาในที่ทำงานเลย
เด็กเส้นของใครหรือเปล่า
ตัวประหลัดอบตก็เตือนไป
พอเตือนไปแบบนั้นเอ้าถูกสามีของลูกจ้างที่เตือนไป
มาดักตบซะงั้น โดนตบซะอย่างนั้น
ลองฟังเสียงของทางด้านประหลัดอบตท่านนี้

คนอื่นก็คือว่าออกไปทานข้าวก็ออกก่อนก่อนคนอื่นเขา
แล้วก็กลับไปรับลูกก็ไม่กลับมาทำงานแล้ว
ไปรับลูกประมาณสามโมงเนี่ยก็ไม่กลับมาทำงานแล้ว
แล้วก็ได้รับทราบจากเด็กบอกว่า
คนคนนี้ถืออภิษฎทำไมนายกถึงไม่จัดการ
เมื่อประหลัดอบตผู้เสียหายรายนี้ที่ถูกตบอธิบายแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยติดต่อสอบถามไปกับ
ภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุหรือในเอกันบ้าง

สาเหตุมันมาจากที่เจ้านายทำหนังสือชี้แจง
เพราะให้ทำหนังสือชี้แจงเนื่องจากเธอออกไปรับลูกที่โรงเรียน
แล้วเธอก็เลยไม่อยากกลับไปทำงานแล้วก็เธอโดนตำหนิ
เธอก็เลยสงสัยว่าอ้าวคนอื่นเองก็ออกไปรับลูกเหมือนกันนะ
ไม่เห็นต้องทำหนังสือชี้แจง
ส่วนฝ่ายสามีของเธอที่ไปตบหน้าผู้เสียหาย
ยอมรับสามีเธอคุมอารมณ์ไม่อยู่
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับปอทำไมต้องว่ามีผมคนเดียวคนอื่นทำไมไม่ว่า คนอื่นก็รับกันไม่ใช่ไม่รับไม่รับรับจริงครับ
แล้วเมียผมไม่เคยมาสายดูสมุดเซ็นชื่อเลยครับเพราะไม่เป็นปัญหาใหญ่โตพี่เรื่องรับลูกเรื่องอะไร
แต่คนอื่นทำไมไม่มาอันนี้ นั่นแหละเหตุผลเป็นอย่างเงี้ยครับ และคลิปมันเขาต้องให้ปล่อยคลิปเต็มครับ ทีแรกผมมาคุยเฉยๆผมไม่ตั้งใจมาทำร้ายถ้า
ตามในคลิปผมยืนคุยตั้งนาน และลูกสาวมีปัญหาเถียงด่าอะไรกับผมทำให้ผมโมโหบันดาลโทสะครับ อ้าวเนี่ยผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าก็ทำให้ผมโมโหและบันดาล
โทษะนะคะ แล้วถามว่าปลัดอบตที่ถูกตบทำยังไงท่านก็ยืนยัน
แล้วเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าพนักงานคนอื่น
ทำไมกลับมาทำงานต่อล่ะและแถมยังกลับมาเร็วด้วย
แต่พนักงานรายนี้คือไปแล้วกลับมาช่วงเย็นเลย
สั่งนะคะให้อบตสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วรายงานกลับมาทางอำเภอเลยค่ะ
ใช่ จริงๆนายกอบตต้องตรวจสอบก่อนนะเออนะฮะ ขั้นตอนนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่านายกอบตจะว่ายังไงต่อนะครับ ค่ะ